บอกเลยว่าแอปแต่งรูปไม่ต้องใช้เพราะว่าสวยหล่อกันเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ
สำหรับฟลุ๊กเกริกพลแล้วก็นาตาลีเจียนั่นเองนะคะ
บอกเลยว่าตอนนี้กำลังจะถึงเลิกดีวันวิวายี่สิบสี่มีนาคมนี้แล้วค่ะ
หลายคนไปส่องภาพในไอจงไอจีของทั้งคู่
นะคะก็ได้เห็นภาพความหวานพรีเวดดิ้งแซ่บกันมาด้วยค่ะ
ทั้งของพี่ฟลุ๊กแล้วก็พี่นาตาลีนะคะ
คุณดูภาพนี้สิมันโรแมนติกมาก
อีกนิดเดียวก็จะจุ๊บกันอยู่แล้วลุ้นมากเลย
นี่ทั้งคู่ก็ลงประเดิมไอจีให้นะคะ

มาในคอนเซ็ปต์ที่ว่าวิวนิดแต่ก็น่าลุ้นหน่อย
ไปด้วยอุ่นไอรักที่บ่มเพาะกันมานานกว่าสิบปีเลย

เขาต้องไปนั่งล่องเรือกันมานะ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศดี
คือสองคนนี้ไปที่ไหนดิฉันคิดว่าอยู่ยุโรปตลอดเวลา

ว่าบ้านเราเองก็มีสถานที่สวยเยอะอยู่เหมือนกันนะ
แล้วค่ะแล้วก็ทั้งคู่ตอนนี้เตรียมงานแต่งไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อย่างที่บอกไปว่าพี่ฟลุ๊กเนี่ยอะไรก็ได้แล้วแต่น้องลีเลย
ให้คุณลีเนี่ยเลือกคอนเซ็ปต์งานทุกอย่างเลยค่ะ
ได้เลิกดีนะคะจัดงานสองวันค่ะ
กุมภาพันธ์นะคะขออภัยค่ะสิบสี่แล้วก็

ก็แสดงความยินดีกับทั้งคู่ล่วงหน้าด้วยนะคะ
รักกันมานานแล้วก็ถึงวันดี
พรีเวดดิ้งยังหวานขนาดนี้เดี๋ยวรองานแต่งเถอะจ้าว่าจะหวานขนาดไหน
บอกว่าเป็นงานที่เป็นแบบช้างชนช้างเลยนะคะ